เมื่อสักครู่คุณสืบสกุลได้พูดเป็นน้ำย่อย
ไว้ว่าดิฉันจะพาไปทานอาหารอันโอชะ
ไม่ก็คุณบอกเรื่องอาหารผมน้ำย่อยออกเนี่ย

ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ชาวภาคอีสานนั้น
เขาบอกว่าตอนนี้ขายดิบขายดีมาก

นั่นสิแต่อยากเห็นว่าเขามาทำอะไร บ้าง อยาก เห็น
ที่สำคัญตอนนี้เขาบอกว่าขายดิบขายดี

รสชาติโอชะเพราะว่าราคาสูงมาก

ยังไม่เห็นนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือกลุ่มชาวบ้าน
ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี

ถามว่าเกี่ยวกับรถไถเกี่ยวกับการปรับที่ดิน

เราก็เห็นที่ดินไม่มีปลูกพืชนะ
แต่ว่านี่นี่นี่นี่

อร่อยมันนะคุณผู้ชมครับ
โปรตีนสูงมากคุณสุดสกุลคุณดิรดา

ชาวบ้านเขาบอกว่านำไปปรุงอาหารกินกันในครอบครัว
มีทั้งคั่วทอดย่างแกงอ่อมห่อหมก
เป็นอาหารชั้นยอดของคนอีสานที่มีโปรตีนสูงมาก
กินกันไม่หมดก็เก็บไว้ในช่องฟิตไว้รับประทาน
รวมถึงเอาไปขายเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้ด้วย
คุณพี่ทอดเองกินให้ดูโอ้อร่อย
นี่นะคะคุณผู้ชมนางปรานีชัยวงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่า
หลังจากเสร็จงานบ้านบรรดาแม่บ้านทั้งหลาย
ก็จะมารวมตัวกันหลังจากที่ได้รับเสียงโทรศัพท์
แล้วก็มีการแจ้งมาบอกว่ามีการไถกลบไร่อ้อยบริเวณแปลงใด
ก็จะพากันตระเตรียมอุปกรณ์เดินเก็บด้วงอ้อยตามรถไถ
โดย๑วันจะเก็บได้ประมาณวันละสองถึงสามกิโล
แล้วแต่ความขยันนะคุณ ขยันมาก ได้เยอะนะ
บางคนเก็บได้สูงถึงวันละห้ากิโลกรัมเลย
สร้างรายได้ต่อวันประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
มากกว่ารายได้ขั้นต่ำถึงสามเท่าเลย โอ้ เยอะ มื้อละ สองโลถึงสามโลนี่แหละค่ะ โลละถ้าบ่ทันได้ใส่ขี้ก็โลละสองร้อยใส่ใส่ขี้แล้วโลละสามร้อยถึงสามร้อยห้า สิบเมนูนี่ไปไปคั่วไป เขาเอิ้นอ๋อไปขายโลละเท่าใด โอ้ อ๋อ
ยังล่ะไปออม ไปออม ได้หลายอย่างมีคนรับซื้อตายตัวไปออม ได้หลายอย่างเนาะอาหารอีสาน
มาหลายเบิดหมู่บ้านลังมือสามสิบสี่สิบนี่ มาหลายเลยมาหลายเนี่ยหมายถึงคนในหมู่บ้านเนี่ยมาเก็บกันหลายเลยเนี่ย
ดูสิเต็มทุ่งไปหมดเลยนะฮะ
้วงอ้อยเขาไม่ได้ค้าขายกันเฉพาะในภาคอีสานกันอย่างเดียว
นางสาวพัชรีสกุลหงษ์อายุสามสิบแปดปี
เคยมาชิมด้วงอ้อยที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เกิดติดใจในรสชาติ
ขอซื้อไปฝากเพื่อนแล้วก็ญาติในหมู่บ้าน

แล้วก็ปรากฏว่าหลายคนก็กินแล้วก็ติดอกติดใจค่ะ
ก็เลยทดลองโพสต์ขายในกลุ่มเพื่อนสมาชิก
ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจนไม่พอขายเลยคุณ
ส่วนราคาการซื้อนะคะถ้าเกิดว่าซื้อแบบไม่ได้ทำความสะอาด
ก็จะรับซื้อกิโลกรัมละสองร้อยบาท
แต่ก็ตนเองก็จะนำไปขายกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทกำไรห้าสิบบาท
ทำความสะอาดเสร็จแล้วพร้อมปรุง
ก็จะรับซื้อที่กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท
ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของตัวอ้อยที่อวบอันว่าอวบอันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ส่วนเมนูอาหารที่อยากทดลองทำตอนนี้
นอกจากทอดคั่วแบบนี้แล้วคุณสืบสกุลคุณเดรดา
อันนี้น่ากินนะ เขาอยากนำไปทำอะไรคุณทราบไหมคะ?
พิเศษกว่านี้ พิซซ่าหน้าด้วงอ้อย โอ้โห

โปรตีนสูงแล้วก็ได้แป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตโอ้โหครับ
แล้วก็ใส่ผักไปอีกหน่อยครบห้าหมู่เลยนะ

คุณผู้ชมค่ะด้วงอ้อยจะอาศัยอยู่ตามโคนต้นอ้อย
หลังจากที่ตัวแม่ของมันก็คือด้วงอ้อยที่เรียกว่าแมงกอก
มีวงจรชีวิตไม่ยืนยาวหลังจากที่วางไข่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะตายลง
โดย๑ปีมี๑ครั้งเริ่มเก็บด้วงอ้อย
ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าประมาณสามสัปดาห์
้วงอ้อยก็จะหมดไปอันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมด้วงอ้อย
มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท
เขาบอกว่าช่วงเวลาการเก็บด้วงอ้อยก็จะอยู่ประมาณนี้
กลางเดือนมกราคมถึงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงนี้
แต่จริงเขาก็ถือว่าเป็นแมลงที่ทำร้ายพืชผลเหมือนกัน
แมลงที่มากัดกินไร่อ้อยของเขาเหมือนกันนะครับ
แต่ตอนนี้พอไถออกมาแล้วได้ด้วงอ้อยตัวอุบ
ตัวอวบนำไปขายสร้างรายได้นะคะ
ดิฉันเชื่อว่าต่อไปต้องมีด้วงอ้อยกระป๋อง

เหมือนนี่ไงอะไรนะ หนอนไม้ไผ่อะ ไข่มดแดง ใช่มี
รถด่วนอันนั้นผมชอบ
อร่อยมาก อันนี้ก็โปรตีนสูงเหมือนกัน